มีทั้งผู้ชายมีทั้งผู้หญิงเป็นแก๊งจากคณะรำวงที่ดังมากวงหนึ่งในน่าน
ลูกสาวเธอเนี่ยนะคะเธอก็เล่าประวัติให้ฟังบอกว่าเป็นสาวรำวงนั่นแหละอยู่อยู่อีกคณะหนึ่ง
เป้าว่าเป็นเน็ตไอดอลชื่อดังในจังหวัดน่านด้วย
พาพวกมาเลยค่ะมีทั้งชายทั้งหญิงมารุมทำร้ายลูกสาวเธอกับเพื่อน
กลางถนนกลางสี่แยกแบบนี้ไม่เกรงกลัวกฎหมายเลย
บรรยายว่าโดนยำเละทั้งเตะทั้งต่อยทั้งกระทืบหนักสุด
มีใช้ขวดเบียร์ด้วยตีหัวขวดแตกเลยเท่านั้นยังไม่พอนะคะ
ฝ่ายสาวรำวงเน็ตไอดอลสุดสวยเมืองน่านเนี่ยยึดโทรศัพท์มือถือของลูกสาวเธอด้วย
แล้วก็เอาไปเปิดแชทหลอกให้เพื่อนของลูกสาวอีกสองคนมาหาที่จุดนี้
มาทำไมล่ะมาโดนรุมอีกอีกสองคนน่วมสรุปว่าโดนยำไปทั้งหมดสี่คน
หลังจากก่อเหตุทำร้ายร่างกายคนอื่นและกลุ่มนี้ที่มากันสิบคน
ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปเลยนะคะส่วนสาเหตุนะ
น่าจะมาจากความขัดแย้งของคณะรำวงสองแห่งนี่แหละมีเรื่องกระทบกระทั่งกันอยู่บ่อย
ลูกสาวเธอถูกกล่าวหาว่าไปโพสต์ด่า
เกี่ยวกับชุดของสาวรำวงเน็ตไอดอลชื่อดังที่มีการเรียนแบบชุดรำวงของคณะของเธอ
หลังจากเกิดเหตุค่ะทางผู้หญิงที่โพสต์ก็คือคุณแม่หนึ่งในผู้เสียหาย
ไปแจ้งความพร้อมกับเพื่อนลูกสาวที่ได้รับบาดเจ็บอีกสามคน ขั้นตอนหลังจากนั้นค่ะ
ตำรวจนัดสองฝ่ายมาเจรจาที่โรงพักแล้วนะแต่ว่าฝ่ายสาวรำวงเน็ตไอดอลสุดสวย
มาถึงโรงพักไม่ได้ขอโทษหรือยอมรับผิดในสิ่งที่ตัวเองกระทำลงไป
นอกจากนี้เธอบอกว่าที่ต้องเอาคลิปนี้มาโพสต์เพราะว่าช่วงพูดคุยเนี่ย
เห็นตำรวจพูดเหมือนเข้าข้างเลยพูดเหมือนเข้าข้างฝ่ายสาวรำวงที่หน้าตาสวยเป็นเน็ตไอดอลเนี่ยนะคะ
ก็เลยอยากจะเอาเรื่องนี้มาโพสต์ลงในโลกโซเชียลมีเดียให้ช่วยกันตัดสินหน่อยว่าเหตุการณ์นี้มันเป็นยังไงเนี่ยนะคะ
เอาฝากตำรวจด้วยนะคะจังหวัดน่านค่ะ